ไปดูคดีเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ซึ่งเข้าข่ายเป็นความผิดในข้อหาค้ามนุษย์นะคะ
คือก่อนหน้านี้ช่วงเดือนพฤษภาคมตำรวจสพพระประแดงได้รับแจ้งจากคุณแม่ท่านหนึ่ง
บอกว่ามีลูกสาวอายุสิบเจ็ดปีมีพฤติกรรมแปลกแอบเห็นพฤติกรรมลูก
คุยไลน์คุยโทรศัพท์มือถือแล้วก็หายออกไปจากบ้าน
คุณแม่ก็เลยตรวจเช็คดูโทรศัพท์มือถือปรากฏว่ามีเพื่อนลูกสาวอีกสองคนเป็นผู้หญิงนะ
ชักชวนกันไปขายบริการทางเพศ
คุณแม่ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจก็เลยเรียกลูกสาวคุณแม่กับเพื่อนลูกอีกสองคนที่เป็นผู้หญิงอะ
มาสอบปากคำแล้วจังหวะที่ตำรวจสอบปากคำมีโทรศัพท์โทรไปหาเด็กผู้หญิง
ชวนให้ไปขายบริการทางเพศแม่เล้าโทรมาพอดี
จังหวะดีจริงตำรวจก็เลยซ้อนแผนค่ะให้น้องนัดแนะกับแม่เล้า
แม่เล้าก็มารับพาไปเจอลูกค้าตำรวจก็เลยรวบทั้งแม่เล้าทั้งลูกค้าเลยค่ะ
มีจังหวะที่ตำรวจไปรวบตัวนะคะลองดูค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าได้เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับโรงแรมไป ตรงไป
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นนาทีที่ตำรวจสพพระประแดง
เข้ารวบตัวนายภัยบูลสิริพยักษ์อายุสี่สิบสามนะคะ
พาเด็กหญิงอายุสิบสี่ค่ะ
ไปเปิดห้องพักแต่ตอนไปจับเนี่ยยังไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศนะ
เหตุการณ์ที่ไปจับกลุ่มก็คือเกิดขึ้นภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง
อยู่บนถนนปู่เจ้าสมิงพรายตำบลสำรงใต้อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
โดยมีนางสาวสุภาพรอาจสามนหรือกุ้งอายุสามสิบสี่ปี
ทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์พาเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ไปส่งให้กับลูกค้าที่โรงแรมค่ะ
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวนางสาวสุภาพรได้นะคะที่แพขนานยนต์ตำบลตลาดอำเภอพระประแดง
คือจับลูกค้าได้ก่อนตามไปจับคนเอาตัวเด็กผู้หญิงไปส่งได้ทีหลัง
คดีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมมาค่ะสืบเนื่องมาจากผู้ปกครองของเด็กผู้หญิงอายุ
เขาสังเกตเห็นพฤติกรรมของลูกสาวเปลี่ยนไปรับโทรศัพท์คุยไลน์แล้วก็จะหายออกไปจากบ้าน
ก็เลยแอบเช็คโทรศัพท์ลูกปรากฏว่าเห็นว่าลูกคุยกับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
อายุสิบสี่คนนึงอายุสิบหกอีกคนนึงแล้วข้อความที่คุยกันนะคะ
ชวนกันไปขายบริการทางเพศ ก็เลยเอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจก็เลยนำตัวเยาวชนทั้งสามคนไปสอบสวนนะคะ
แล้วทั้งสามคนก็ยอมรับว่าเคยไปขายบริการจริงแล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจเลยค่ะ
ว่ามีนางสาวจันทิมาอุ่นละมัยหรือผู้และนางสาวสุภาพรสองคนนี้เป็นคนติดต่อชักชวน
แล้วจังหวะที่ตำรวจกำลังคุยอยู่กับเด็กผู้หญิงเนี่ยนะคะ
นางสาวจันทิมาโทรเข้าไปหาพอดีจังหวะดีดีโทรเข้าไปหาเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่อะค่ะ
ให้ไปขายบริการทางเพศแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีนางสาวสุภาพรไปรอรับเด็กอยู่
ให้ไปส่งไปส่งให้กับลูกค้าตำรวจก็เลยวางแผนเลยก็เลยรวบตัว
ตัวแม่เล้ากับตัวลูกค้าได้นะคะที่เตรียมจะซื้อบริการเด็กอยู่
ทีนี้พอรวบตัวได้ตำรวจก็สอบสวนค่ะนางสาวสุภาพรก็เลยรับสารภาพ
ว่าได้ติดต่อซื้อบริการทางเพศติดต่อเป็นข้อความทางโทรศัพท์มือถือ
มีการติดต่อซื้อขายบริการทางเพศกับลูกค้าลูกค้าก็คือนายภัยบูล
นายภัยบูลเสนอเงินซื้อบริการทางเพศเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
ในราคาหนึ่งพันสี่ร้อยบาท ทางแม่เล้านางสาวสุภาพรก็เลยบอกว่าปกติให้เด็กพันหนึ่ง
ตัวเองเนี่ยตัวแม่เล้าได้สี่ร้อยแล้วก็เลยพาเด็กไปส่งตามนัด
ไม่รู้เลยใช่อ่าแล้วที่ที่ทำมาแล้วเงินที่ได้มาไปทำอะไร
หนูก็เอาไปซื้อของกินซื้อของนั่งรถอย่างเงี้ย อืม คือคือกินกินไปเป็นวันเลี้ยงชีพไป

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเด็กเนี่ยอายุไม่ถึงยังเป็นเด็กยังเป็นเยาวชน
คือเอาแค่คนที่พาไปล่อซื้อจับกลุ่มเนี่ยนะ

คุณจะบอกว่าคุณแยกไม่ออกเลยว่าโอ้คนนี้เป็นสาวที่อายุเกินสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเกิน
เป็นผู้ใหญ่แล้วกับเด็กอายุสิบสี่ปีแยกไม่ออกเนี่ย
จริงค่ะต่อให้ผู้หญิงเด็กอายุเท่าไหร่ก็ตาม
แต่แบบคุณเป็นในหน้าพาผู้หญิงด้วยกันไปขายบริการทางเพศ
คือเรื่องนี้มันเป็นค่านิยมผิดของทุกฝ่ายนะฮะ
ฝ่ายของผู้ซื้อก็คิดว่าถ้าเรามีเพศสัมพันธ์กับเด็ก
กับเยาวชนอย่างเนี้ยโอ้โหมันจะเป็นสิ่งที่แบบ
ทำให้รู้สึกว่าโอ้มันภาคภูมิใจเหลือเกินอะไรอย่างนี้ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ
ส่วนฝ่ายเด็กผู้หญิงเองก็อาจจะต้องการเงินเพื่อจะไปใช้จ่าย
โดยที่ หาเงินแบบง่ายรวดเร็วแต่ไม่รู้ว่าพวกคนกลางทั้งหลาย
หรือว่าแม่เล้านี่แหละพวกนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
จริงก็ได้ส่วนต่างจากเด็กเหล่านี้

เนี่ยก็โดนข้อหาไปแม่เล้าเนี่ยนางสาวสุภาพรนะคะ
พฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์นะคะ
ข้อหาค้ามนุษย์โดยแสวงหาประโยชน์จากการค้าประเวณี

ส่วนลูกค้าที่ซื้อบริการทางเพศจากเด็กเนี่ย
นายภัยบูลเนี่ยถูกแจ้งข้อหา
กระทำการโดยปราศจากเหตุอันสมควร
พรากเด็กอายุยังไม่ถึงสิบแปดปีไปจากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล

ช่วงสายวันนี้ค่ะตำรวจก็สอบปากคำนางสาวสุภาพรที่เป็นแม่เล้าอะนะคะ
เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับแม่เล้าอีกคนนึงค่ะ
นางสาวจันทิมาที่เป็นคนโทรศัพท์ไปหาเด็ก
แล้วบอกเด็กว่าเดี๋ยวเนี่ยก็จะให้นางสาวสุภาพรมารับนะพาไปส่งลูกค้า

ตำรวจก็เลยบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะออกหมายจับนะคะ
จะจับตัวนางสาวจันทิมามาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
ส่วนคนที่จับได้แล้วก็ส่งสารสมุทรปราการในวันพรุ่งนี้ค่ะ
และนายภัยบูลเนี่ยนะคนที่ไปซื้อบริการเด็กเนี่ยนะ
แม่นอกจากจะโดนคดีแล้วนะสงสารครอบครัวสงสารลูกเมียจริง
ชื่อนามสกุลหราอยู่หน้าข่าว
อายไปทั่วนะว่าโอ้โหเนี่ยคนนี้ไงที่ไปซื้อบริการทางเพศเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
ตัวเองอายุสี่สิบสามแล้วเนี่ย